ส่วนความคืบหน้าคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีนะครับ
คู่กรณีคือครูปรีชากับหมวดจรูน
ตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
ซึ่งคาดว่าจะสามารถส่งฟ้องต่ออายการได้
ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ
ขณะที่ดรโต้งซึ่งออกมาพูดถึงเรื่องนี้
ในฝั่งของครูปรีชาอยู่พอสมควรนั้น
วันนี้ได้เข้าให้ปากคำแสดงความบริสุทธิ์กับกองปราบราม
หลังจากถูกกล่าวหาว่าได้หมินประมาทการทำงานของเจ้าหน้าที่
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
คดีแย่งชิงสิทธิ์ครอบครองลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท
จังหวัดกาญจนบุรียังคงดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง
เมื่อทีมครูปีชาได้ทยอยออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมจากหน่วยงานต่างๆ
เช่นเดียวกันกับนายเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาหรือดรโต้ง
ที่ในวันนี้ได้เดินทางมาที่กองบังคับการปราบปราม
พร้อมนำเอกสารหลักฐานเข้าพบพนักงานสอบสวน

หลังถูกนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
แจ้งความเอาผิดกรณีโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
ในช่วงระหว่างที่ตำรวจกองปราบปราม
คุมตัวนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบินกับครูปีชา
ว่ามีการบังคับให้ยอมรับสารภาพ

ข้อความบนเฟซบุ๊คที่ตัวเขาโพสต์เมื่อวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมา
ไม่ได้มีเจตนาดูหมินตำรวจ
แต่เป็นการทำหน้าที่สื่อมวลชนเท่านั้น
พร้อมยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของกลุ่มครูปีชา
แต่เหตุผลที่เชื่อว่าลอตเตอรี่เป็นของครูปีชา
เพราะได้ลงพื้นที่หาพยานหลักฐานด้วยตัวเอง

ตนเชื่อมั่นในประจักษ์พยานของคดี
มีการเจตนาที่จะคุกคามกันแกล้งนะครับ
ผมในฐานะสื่อมวลชนนะเป็นมาตั้งสามสิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะครับ
ก็ชัดว่าเขามีเจตนากันแกล้งก็เอาหลักฐานการเป็นสื่อมวลชน
มาแสดงให้เขาเห็นแล้วก็เอาหลักฐานในส่วนของสื่ออื่น
นำเสนอทิศทางเดียวกันนะครับ
แล้วก็มีเรื่องของคำสัมภาษณ์ของแหล่งข่าวที่ให้สัมภาษณ์
มาให้กับผู้การมาชี้แจงว่าไม่ได้มีการดูหมิน เจ้าพนักงานแต่อย่างใดนะครับ
แล้วก็ไม่มีข้อความใดดูหมินแล้วก็วิภาควิจารณ์โดยสุจริตนะครับ
แล้วก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่เราจะไปต้องไปดูหมินเจ้าพนักงานนะครับ
ซึ่งชัดเจนว่าเขามีเจตนากันแกล้งเรานะครับ
ครูปีชาคนสำคัญอีกหนึ่งคนคือนายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมหรือแผน
ที่เป็นพยานอ้างว่าเห็นร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล
คู่กรณีของครูปีชาก้มเก็บลอตเตอรี่ในตลาดเลสซิตี้
ก็ได้ถูกตำรวจกองปราบปรามออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สอง
ให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาให้การเท็จในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้
โดยพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการปราบปรามระบุว่า
พนักงานสอบสวนได้นำหมายเรียกไปตามทะเบียนราชที่จังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งครอบครัวของนายแผนได้รับทราบหมายเรียกแล้ว
โดยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ หากในแผนไม่เดินทางมาก็จะนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการ
เพื่อพิจารณาว่าจะออกหมายจับหรือไม่
พร้อมยืนยันว่าตำรวจไม่มีอะไรต้องกังวลใจ
เนื่องจากทำทุกอย่างตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนการสรุปสำนวนคดีที่ยืดเยื้อมานานกว่า สาม เดือน
พลตำรวจตรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ระบุว่า
จะสามารถสรุปสำนวนตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดไว้
คือภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้